วันนี้ค่ะพี่บอลเชิญยิ้มนะคะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการเรื่องนี้ต้องขยาย
นางมาด้วยความฮาพร้อมความเดือดด้วยเหมือนกันนะคะกับกรณีของเสียน็อตเสียสี่ตีนั่นเองค่ะ
บอกว่าให้มาเปิดคอนเสิร์ตที่นี่แล้วก็หลอกลวงประชาชนด้วย
แต่ไปถูกจับแจ้งความนะคะที่ท่อฐานช่อโกงที่จังหวัดเชียงรายไม่กี่วันนี้เองนะ
พี่บอลบอกเลยว่าถ้าหาเวลาว่างได้ไหม
อยากจะบินไปเจอหน้าคู่กรณีเสียน็อตคนนี้นะคะแบบซึ่งหน้าซะหน่อยนะคะ

ดูจากพฤติกรรมลวงโลกของคู่กรณีแล้ว
เหมือนพวกโรคจิตทำบ่อยจนเป็นนิสัยนะคะ
และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะพี่บอลบอกเลยว่า
ต่อไปนี้รอบครอบมากขึ้นเวลาจะรับงานจากคนว่าจ้าง
ค่ะ คือถ้ามีโอกาสถ้าไปได้ก็อยากไปนะ

เพราะว่าคนรอจองกระถิ่นอีกเยอะเลยอะ

อยากให้รู้สึกว่าให้เขาโดนดำเนินคดี

ต่อให้ดำเนินคดีถ้าคุณออกมา
ถ้าคุณยังไม่คุณไม่สำนึกคุณก็ยังทำต่อ
เพราะมันมันหลายครั้งหลายคราวมากแล้ว
คือเกิดเป็นนิสัยของคุณแล้วนะ

แต่พี่บอลเนี่ยเขาเฟสไทม์ด่ากับเสียน็อตมาแล้วนะ
ใช่แล้วก็เสียน็อตมีการยกมือไหว้ขอโทษ

มีประเด็นร้อนเสียท็อปอีกหนึ่งคน
ท็อปเนี่ยลวงโลกหลอกสาวแต่งงานค่ะ
พี่บอลเองบอกติดตามอยู่เหมือนกันข่าวนี้
ก็แสดงความคิดเห็นด้วยว่าเห็นข่าวแล้วก็รู้สึกสงสารผู้เสียหายอยู่เหมือนกัน
แล้วก็อยากให้ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยสาวนะคะ
อย่าไว้ใจชายหนุ่มง่ายค่ะ
เห็นใจผู้เสียหาย
แล้วก็คือถามว่า มันต้องเช็คประวัติให้ดีอะ

หรือว่าจะใช้ชีวิตกับใครสักคนนึงอะไรอย่างนี้
คือคุณต้องดูทุกอย่างให้ดี

ทีนี้คือเราต้องดูให้ดีว่า
เฮ้ยใช่ไหมจริงไหม

แล้วเดี๋ยวจะมาให้ทีหลังเนี่ย มันไม่ใช่

บทเรียนราคาแพงดูกันไว้นะคะคุณผู้ชม
สาวอย่าเชื่อคนง่ายนะจ๊ะตามที่พี่บอลบอกนะคะ